ยังตามให้คุณผู้ชมต่อนะคะกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องหญิงวัยสิบเก้าปีนะคะ
สรุปเรื่องราวสั้นก็คือน้องหญิงไปเที่ยวผับที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าเป็ดที่เป็นเพื่อนผู้หญิงชวนไป
ก็พาแฟนไปแฟนชื่อท็อปท็อปพาน้องชายไปชื่ออ๊อฟ
สุดท้ายทั้งสี่คนพอจะกลับเนี่ยนั่งรถกระบะกันออกมาทั้งสี่คน
จริงแล้วถ้าเกิดจะไปส่งน้องหญิงที่หอพักเนี่ยมันใกล้นิดเดียว
แต่นั่งกระบะไปนู่นยี่สิบกิโลไปที่จุดจอดรถเทรลเลอร์
แล้วก็ปล่อยให้น้องหญิงนั่งรถเทรลเลอร์ไปกับอ๊อฟอ๊อฟอ้างว่าเดี๋ยวจะไปส่ง
กับท็อปก็ไปบอกว่าท็อปต้องไปทำงานก็แยกไปน้องหญิงก็กลัว
ส่งข้อความหาเพื่อนตลอดโทรหาเพื่อนรุ่นพี่บอกกลัวกลัวอ๊อฟ
ไม่อยากกลับกับอ๊อฟสุดท้ายอ๊อฟให้การว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์
น้องหญิงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจในพื้นที่แจ้งข้อหาในออฟว่ากักขังนวงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแจ้งข้อหาเป็ดว่าสนับสนุนในออฟ
ทีนี้เหลือท็อปอีกคนนึงที่เป็นแฟนเป็ดล่าสุดตอนนี้ทางรองพบตรบอกว่า
ท็อปมาให้การกับตำรวจแล้วนะคะตำรวจก็เลยกันตัวท็อปเอาไว้
เพื่อเป็นพยานแต่นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกว่าข้อหาแค่นี้มันไม่ได้ก็เลยไปกองปราบ
ให้กองปราบทำคดีคู่ขนานไปด้วยได้ไหมแจ้งข้อหาในออฟ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาเลยดีกว่าครับนี่ก็ช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายอัจฉริยะบอกว่าจากการรายงานผลการชันสูตรแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม รายงานผลชันสูตรศพเบื้องต้นของน้องหญิงก็ได้มอบให้กับทาง
ตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับทราบว่า
ศพของน้องหญิงเนี่ยมีร่องรอยกระโหลกยุบที่ท้ายทอยหลังศีรษะ
ลักษณะเหมือนโดนวัตถุทรงกลมกระทบสองครั้งจนเป็นรูปเหมือนเลขแปดนะคะ
แล้วก็รอยกระโหลกแตกเป็นรูปใยแมงมุม
ซึ่งเป็นการเล็งเห็นผลการตั้งใจที่จะฆ่าน้องหญิงให้ตายโดยเจตนา
ทางครอบครัวของน้องหญิงก็เห็นภาพนี้
จากพนักงานสอบสวนกองปราบรามก็เลยตัดสินใจไปกองปราบ
แจ้งข้อหาเพิ่มกับในออฟในวันนี้นะคะซึ่งก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าแจ้งข้อหานี้เฉพาะในออฟคนเดียวนะคะ
ส่วนเป็ดกับท็อปเนี่ยก็ให้ทางตำรวจในพื้นที่ก็คือสพบางปะอิน
แจ้งข้อหาไปก็คือเป็นผู้สนับสนุนในการกักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บถึงแก่ความตาย

คือในคดีอาญาเนี่ยคนที่ทำผิดต้องเป็นคนเดียวเพราะออฟ ที่อยู่กับน้องเขาคนเดียว ส่วนส่วนหญิงเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนในคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว
เป็ดกับท็อปอะจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ กักขังหน่วงเหนี่ยว
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตาย
ขณะที่นายสุบินยาวิราชพ่อของน้องหญิงบอกว่า
ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ
ที่ผู้ใหญ่รับรื้อคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่
ซึ่งการเดินทางมาแจ้งข้อกล่าวหากับนายออฟ
เพิ่มเติมในวันนี้ถือว่าได้รับความเป็นธรรมในระดับหนึ่ง
แต่ก็อยากให้คดีนี้คลี่คลายแล้วก็ลงโทษคนร้ายได้ในที่สุด

มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับขบวนการค้ามนุษย์ไหม
เป็ดจะเป็นนางนกต่อที่หาทางส่งน้องหญิงไปให้ถึงมือในออฟหรือเปล่า

นายอัจฉริยะบอกว่ากองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
หรือว่าปคมจะสืบสวนสอบสวนในประเด็นนี้นะครับ
จะเป็นจุดที่มีการค้ามนุษย์ซื้อบริการทางเพศ
ที่ขับรถระยะไกล แล้วก็จะมาแวะแถวบางปะอิน
จะมาจอดตามปั๊มทุกจุดที่มีการนัดซื้อขายบริการทางเพศกันไว้
นี่คุณอัจฉริยะบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับ
อกจากนี้ยังให้ข้อมูลล่าสุดด้วยนะครับบอกว่า
เรื่องนี้เริ่มมีเงื่อนงำแล้วเพราะมีการติดสินบนตำรวจเพื่อเบี่ยงเบนคดี
แต่นายอัจฉริยะไม่ขอเอ่ยนามว่าเป็นใคร
โดยจะฟ้องศาลให้ดำเนินคดีกับภูมิกับการสพบังปะอินด้วยตัวเอง
ซึ่งจะมีการดำเนินคดีกับผู้กำกับบางปะอินในสัปดาห์หน้า
หลักฐานในส่วนนั้นมามอบให้ตำรวจด้วยไหม

ทีนี้นะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้ได้มีการประชุมกันนะคะ
ประชุมพนักงานสอบสวนคดีนี้ล่ะค่ะ
สั่งการไปโอ้โหไม่ต่ำกว่าห้าสิบข้อ

โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของกางเกงชั้นในของน้องหญิงอะค่ะ
ว่าหายไปไหนมันอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็ขีดเส้นเอาไว้แล้วว่าจะต้องให้แล้วเสร็จ
ก่อนครบฝากขังผลัดที่สองซึ่งก็คือยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้
แล้วก็พร้อมจะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนากับในออฟนะคะ
ยืนยันว่าสามารถสั่งฟ้องผู้ต้องหาได้
เพราะว่าพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าเป็นการฆาตกรรมค่ะ
โดยเฉพาะแผลที่ศีรษะของน้องหญิงค่ะ
ส่วนในท็อปก็ให้การกับตำรวจแล้วนะคะ
ท็อปก็เป็นแฟนของเป็ดนะคะก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่แหละ
ให้การกับตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่กันเอาไว้เป็นพยานนะคะ
ส่วนกรณีที่ทางครอบครัวของน้องหญิงอะค่ะ
บอกว่าอยากจะให้มีการชนะสูตรน้องหญิงอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เรื่องนี้ท่านรองผบตรบอกว่า

เพราะว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
อยู่ระหว่างดำเนินการในเรื่องของการชนะสูตรอยู่
ว่าจะรู้ผลภายในเดือนนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องให้แพทย์นิติเวชของตำรวจ
ช่วยออกรายงานเกี่ยวกับการชนะสูตรพลิกศพ

เพราะว่าตามขบวนการจะไม่ทำงานแบบข้ามหน่วยกัน

แล้วก็พูดถึงกรณีที่นายอัจฉริยะบอกว่า
มีการให้สินบนกับตำรวจ

ก็มอบหมายให้ตำรวจปฐุมธานี
พระนครศรีอยุธยาไปตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติม
คือก่อนหน้านี้ก็มีการย้ายตำรวจไปแล้ว

เนื่องจากว่าทำงานไม่เป็นไปตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ส่วนประเด็นว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์หรือเปล่า
ว่าไอ้จุดจอดรถเทรลเลอร์จะเป็นจุดที่เขาไปซื้อบริการทางเพศกันไหมอะไรยังไงเนี่ย
เรื่องนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ
ว่าคดีนี้มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์
แต่อย่างไรก็ตามก็ขยายผลตรวจสอบให้อยู่ค่ะ
แล้วก็มีคนที่ชื่อเจนนะคะ

ที่อยู่กับรุ่นพี่ที่ชื่อรุ้งค่ะ
แล้วที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเสียงไปว่า
รุ้งกับเจนเขาอยู่ที่ห้องด้วยกัน

แล้วน้องหญิงก็เล่าก็กลัวอะไรแบบนี้
แล้วก็เหมือนเจนเขาพูดเข้ามาในคลิปเสียงนี้

ยังไม่ตัดทิ้งก็นำสิ่งนี้เข้ามาเพิ่มเติมในการสอบสวน
เพื่อประกอบสำนวนคดีค่ะ ครับ
เหมือนที่คุณอัจฉริยะบอกหรือเปล่าว่า
จุดแถวนี้มันมีลักษณะการซื้อขายบริการทางเพศกันแบบนี้
เป็นจุดที่เขารู้กันอยู่ว่าเป็นจุดนัดพบซื้อขายกัน
พี่ที่ขับรถเทลเลอร์รู้หรือเปล่า
ถ้ารู้บอกเราหน่อยนะมันจริงเท็จยังไงข้อมูลตรงนี้นะครับ